ช่วงนี้น้ำท่วมเป็นวาระแห่งชาตินะ ในทุกพื้นที่เลยท่วมจริงและโดยเฉพาะกรุงเทพ จริงค่ะ
มหานครแล้วก็ในส่วนของภาคกลางนะฮะก็มีการมองไปถึงเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ
คุณน้ำมันไม่ระบายรอการระบายแบบนี้ดังนั้นในช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทย
อาจารย์สุภาพคลี่ขจายจะมาวิเคราะห์เรื่องนี้พร้อมกับแขกรับเชิญด้วย
สวัสดีอาจารย์สุภาพนะครับ สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับปีนี้ฝนเยอะจริงๆครับ
หลายพื้นที่ต่างจังหวัดเดือดร้อน คนกรุงเทพโซนเหนือโซนตะวันออกเดือดร้อน
ท่ามกลางความเดือดร้อน ในท่ามกลางความพยายามจะแก้ปัญหา
มีข้อเสนอ ที่ผมคิดว่าคนฟังแล้วก็เออ โดนใจ
มีข้อเสนอจากคนซึ่งเคยรับผิดชอบ บริหารจัดการเรื่องน้ำในรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์
ได้วางแผนวางแนวในเรื่องการบริหารจัดการน้ำผมเคยไปสัมภาษณ์ออกโทรทัศน์
หลายเรื่องที่ท่านวางแนวไว้เนี่ยเป็นประโยชน์
เมื่อวานนี้ท่านบอกมาอีกทีหนึ่งว่าถ้าจะแก้ปัญหากรุงเทพ
ผ่านด้านเหนือด้านตะวันออก ในภาพรวมควรจะทำยังไง
อ้าวผมก็เชิญท่านมา มาเป็นแขกเชิญวันนี้ดรปลอดประสบสุรัสวดี
อดีตรองนายกตอนนี้เป็นประธานด้านนโยบายปฏิรูปโครงสร้างพื้นฐานด้านจัดการน้ำของพรรคเพื่อไทย
อยู่กับผมที่นี่สวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับ
ผมไล่ข้อเสนอแต่ละข้อนะ เราเวลาเราไม่มาก
ผมเห็นข่าวให้สัมภาษณ์ทางแก้ ห้าหก เรื่อง หนึ่ง ให้ผู้ว่ากทมประสานขอความร่วมมือกับรัฐบาล
ให้รัฐบาลสั่งการหน่วยราชการทั้งหมด นำเครื่องสูบน้ำที่กระจายอยู่ในพื้นที่ต่างๆของประเทศเข้ามาในกรุงเทพ

คุณสุภาพฮะก่อนจะตอบคำถามนี้นะฮะ ผมขอให้คำอะไรสักคำนะกับประชาชนชาวไทยและรัฐบาล ไม่ ว่ารัฐบาลนี้รัฐบาลหน้า อ่า อ่าอ่า อ่า
คำว่าบริหารจัดการน้ำเนี่ยนะครับ เราคิดใหม่ได้ไหมเนี่ย เราอยู่กับน้ำได้ไหม
ประเทศไทยเนี่ยนะครับ ฝนมันตกเยอะ ในที่รุ่ม นะฮะเราคิดแบบเนเธอร์แลนด์แบบดัชนะครับ อืมอืม อืม

อยู่นะนะฮะอย่าไปคิดว่าการระบายน้ำเป็นการบริหารจัดการ จบทิ้งไว้นี่ผมทิ้ง อืมอ่าอ่าอ่าอ่า
อ่า อ่า ครับ ต่อไปนี้ ขอให้คิดว่าอยู่กับน้ำ
ตอนนี้มาคำถามของคุณสุภาพ เอ่อ ถามว่า ให้ อะไรนะฮะให้ ให้
ให้ผู้ว่ากทม ประสานไปถึงรัฐบาล เพื่อให้รัฐบาลเนี่ยสั่งการ
หน่วยงานไหนใครมีเครื่องสูบน้ำที่ไหนเอาเข้ามาในกรุงเทพ
สถานการณ์น้ำท่วมวันเนี้ยนะครับ มันไม่ใช่แค่กทมแล้วครับ ฮะฮะ ฮะฮ
หนึ่งก็คือกทมสองเนี่ยรอบก

แล้วไอ้ผู้ว่ากอทมมันจะไปสั่งไปขออะไรได้
นอกจากความรู้สึก นะฮะ ส่วนตัว อืมอืมอืม
กทมมีคนกี่ล้านรอบๆมีคนกี่ล้าน
อืม เพราะฉะนั้นวิกฤตเนี้ยมันเป็นวิกฤตขั้นขั้นประเทศ นะฮะขั้นประเทศ อืม
เมื่อเป็นวิกฤตขั้นประเทศนะก็ต้องเป็นผู้ผู้นำประเทศนะฮะมาสั่งการ
คือตัวนายกรัฐมนตรี เวลานี้นายกรัฐมนตรีท่านก็เกิดต้องอยู่บ้าน ครับ
นะฮะ ท่านท่าน ประวิตรนะฮะท่านรองนายก ท่านต้องมาช่วยสั่งการ อ่า อืม
ถามว่าสั่งอะไรอะ สั่งอะไรนะครับ สั่งอะไร
เวลาเนี้ยนะครับ มันมีน้ำนะแต่มันไม่มีที่ไป
คลอง ก็เต็ม นะครับมีที่อยู่แต่อยู่แบบท่วม อื
เพราะนั้นอย่างเดียวเท่านั้นนะครับที่จะเคลื่อนน้ำนะครับ
ออกไปให้คนอยู่ได้เคลื่อนน้ำออกไปนะครับ
ให้ไปอยู่ที่อื่น ต้องใช้ปั๊มปั๊มอย่างเดียวเท่านั้น อืม
ทีนี้ปั๊มอย่างเดียวเนี่ยมันก็มีแค่ปั๊มของกทม มันไม่พอ

เครื่องสูบน้ำเหมือนกันไหมปั๊มน้ำ ก็ปั๊ม
เหมือนก็เหมือนกันนะฮะจะปั๊มด้วยไฟฟ้าจะปั๊มด้วยน้ำมันอะไรก็ตามที่
ตอนนี้ไอ้ปั๊มมันมีหลายอย่างนะฮะ ในความเห็นผมเวลานี้นะครับ
เนื่องจากน้ำท่วมเนี่ยมันก็เป็นหนมครกเป็นจุดๆๆๆๆๆนะครับ
ก็จะต้องมีการส่งเป็นทอดๆผมก็ไม่นึกถึงสมัยที่ซื้อเอาไว้และยังมีอยู่ที่กรมบรรเทาสาธารณภัยนะครับ
เป็นเขาเรียกว่าปั๊มแรงสูง แต่ส่งได้ไกล ปั๊มเนี่ยนะประมาณสักสี่นิ้วถึงหกนิ้วอืม
ถ้าท่อยาวกิโลนะ นะฮะ เพราะนั้นก็ดูดไปเลย นะครับ อืมอืม อืม
ไปลงคลองเล็กคลองน้อยนะฮะอันนี้อันนี้หน้าที่ของปั๊มเล็กปั๊ม เล็ก แรงสูงนะครับ ฮะ ฮะ
ไอ้ปั๊มใหญ่ นะครับซึ่งจะมีที่กรมชลประทานเป็นหลัก นะฮะ
ดูดจากคลองลงแม่น้ำ นะครับคือไอ้เรื่องจะให้ไหลตาม gravity อืม
ไม่มีทางแล้วต้องปั๊มลูกเดียว
ทั้งหมดเนี่ยผู้ว่ากทมไปสั่งเขาไม่ได้
ไม่ ได้ คือกทมคุณชาติชาติก็บอกว่ามีน้อยนี่ข้อหนึ่งนะฮะบอก มีน้อยนะ ฮะ ฉะนั้น รัฐบาลต้องลงมา อ่าอ่าอ่าอ่า
หาซื้อก็ยากคำว่าซื้อยากนี่คือ
ไม่กล้าซื้อวิธีพิเศษมั้งเดี๋ยวมีเรื่องอีก
เรื่องอีกนะเพราะฉะนั้นในเมื่อมันมีอยู่วินาทีเนี้มันมีอยู่นะฮะทั่วประเทศ

จังหวัดโน้นจังหวัดนี้จังหวัดนั้นนะครับ
เอามากรุงเทพ สั่ง ถ้าบิ๊กป้อมจะสั่งสั่งใคร
สั่งเลย สั่งใครที่จะที่จะรวมรวมมา
เข้ามาตั้งกรุงเทพ ก็สั่ง จังหวัดถึงผู้ว่า
สั่งกรมนะฮะกรมบรรเทาสาธารณภัย
กรมชลประธานกรมน้ำกรมน้ำบาดาน

พัฒนาที่ดินหน่วยทหาร
ทีนี้ราชการเราจะต้องถามว่าใครออกเงิน
ไปเบิกเอาตัวเองต้องใช้อำนาจนายก
ให้ในการส่งมาเนี่ยให้หน่วยเป็นคนมาส่ง
สองให้ใช้ค่าใช้จ่ายของหน่วย

นะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องไม่ไปท่านอย่าไปเยี่ยมอย่าไปเยี่ยมไปเดินทางเลย
น้ำไม่ลดหรอกไอ้ที่ ไป นู่นนี่ นั่นน่ะนะ เอามันนี่อืม อืมอืม อืม เออเออเออ เออ

ประกาศให้กอทมเป็นพื้นที่ประสบอุทกภัยอย่างหนัก

ประกาศอย่างนี้แล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไร
นี่ฮะ อันที่หนึ่งก็คือเนี่ยนะสามารถ จัดหาซื้อข้าวของได้ด้วยวิธีพิเศษ
ไม่งั้นพวกข้าราชการไม่กล้าทำนะ
ต้องประกาศเหมือนภัยพิบัติ ประกแบบภัยพิบัติ
ภัยพิบัติอยากได้อะไรซื้อเลย อยากได้อะไรซื้อเลย อ่านะครับ เอ่อทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเบิกโน่นเบิกนี่เบิกนั่นได้อ่า อ๋อ ฮะ แต่ต้องประ
กาศก่อน ต้องประกาศออกมาก่อน อืม อ่า แต่ต้องประกาศ เพราะนี่ไม่ใช่ภาวะปกติ นะครับ ก็ก็ทำไมโควิดยังประกาศได้เลย
ให้ผู้ว่ากอทมประกาศหรือรัฐบาลประ
ลื้อ ได้ทั้งนั้น นะครับ
ผู้ว่ากทมอาจจะประกาศได้นะครับเฉพาะกทมแล้วก็ในวงจำกัดของบางกฎหมาย
ดีที่สุดก็คือให้รัฐบาลประกาศนายกรัฐมนตรีโดยครม.ประกาศ

พอประกาศแล้ว มันจะมี เรื่องการ ใช้เงินมี ใช้งบประมาณ ได้จัดซื้อจัดจ้างเป็นพิเศษได้ ทุกอย่างมันก็จะเร็วถูก ต้องถูกต้องถูกต้อง

แต่ถ้าไม่ประกาศก็อำนาจใครอำนาจมัน
กี้ เวลานี้มันลำบากเกินกว่าที่หน่วยหนึ่งหน่วยใดจะจะรับแล้วล่ะไม่ไหวหรอกนะฮะอืมอืม ครับ
ให้ประกาศใครที่สั่งปล่อยน้ำลงทุ่งรังสิต

คือ ที่

มันมันไม่มากถึงขนาดจะต้องต้องปล่อยนะแล้วก็ต้องปล่อยเยอะนะครับ
พอปล่อยลงมามันจะไปที่ไหนมันก็มาที่ทุ่งหลวงและทุ่งรังสิตนะฮะ
แม่น้ำนครนายกแม่น้ำปราจีนเนี่ย
ก็มีน้ำแต่ก็ไม่ได้มากถึงขนาดต้องปล่อย
ไอ้สองตัวนี้ก็ปล่อยมานะครับ แล้วเจอน้ำฝนอีกต่างหาก นะครับ อืม อืม
มาแล้วไปไหนครับมันก็มาตามทุ่งในที่สุดก็มาลงที่ ที่คลองรังสิต นะฮะ อืม
ของรังสิตจะยังไงมันก็มีประตูหัวประตูท้าย
ประตูท้ายนะฮะก็อยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยาประตูจุฬาลงกรณ์นะฮะ
มีสูบน้ำอยู่ยี่สิบสูบ มองดูก็เหมือนมีปรากฏว่ามีเครื่องแค่สิบเครื่อง
ใครไปถอดก็ไม่รู้นะฮะเพราะนั้นมาก็เตออยู่อย่างเงี้ย
ดีนะว่าสมัยผมนะ่ะสร้างเขื่อนเอาไว้นะฮะ ทางทิศใต้ของคลองรังสิต อืม
ไม่งั้นนะครับบ้านตอนนี้นะครับท่วม ไม่ หนักกว่า นี้
ว่าอำเภอดอนเมืองจะจะจะออก จะออก อาการน่ะนะ เพราะฉะนั้นท่านจะสั่งโดยไม่ได้ตั้งใจจะซ้ำรอยอีกรอบเออ
สั่งโดยโดยเลินเล่อหรือสั่งโดยใครสั่งอะไรก็ไม่รู้นะครับ
ก็ก็พอหยุดแล้วแต่แต่ผมคิดว่าเขาหยุดแล้วนะตอนนี้
ในฐานะเคยมาดูงานเรื่องพวกนี้นะ แต่ก่อนเนี่ยเรื่องเรื่องดูแลน้ำเนี่ย
กรมชลก็ว่าไปอย่างหน่วยงานเยอะแยะไปหมดเลย วันหนึ่งเนี่ยเราก็มา
เอาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำเนี่ยทั้งกรมชลทั้งกรมโน่นกรมนี้
มาอยู่ในร่มเดียวกันภายใต้อะไรนะสำนักอะไรน้ำแห่งชาติ
น้ำแห่งชาติ อาสม เกียรติอ่า ที่เอ่อที่ดรสมเกียรติประจำวงเป็น คนแรกอะ
Work ไหมถามว่ามันมันใช้ได้ไหมไอ้หน่วยงานที่เอามารวมกันแล้วเนี่ย
หลักเนี้ยถูกต้องที่ว่าถูกต้องเพราะว่าผมเป็นคนคิดและเป็น
เป็นประธานคนแรกนะครับ แล้วก็ผมก็ตั้งใจนะณตอนนั้นนะที่จะสร้างอ๋อ
ไอ้ตรงนี้ขึ้นมาเป็นกระทรวงน้ำ ในภายในในในในภายหลังนะ ฮะ แล้วก็ เอ่ อ่า อ่า
เนื่องจากผมเป็นนักวิชาการนะนะ แล้วก็เป็นนักบริหารเป็น อธิบดีอืมอืมอื
เป็นประหลัดกระทรวงมาผมก็รู้ระบบการทำงานนะครับ มันก็ work ในระดับหนึ่ง
พอมาถึงวันนี้ผมรู้สึกว่าหน่วยเนี้ยไม่มันมีแต่ชื่อ เออ
นี่เงียบเลย เออทั้งทั้งที่เป็นเลขตำแหน่งเลขาได้สี่สิบเอ็ดนะ
และตัวคนที่เป็นผอเนี่ยแอคหรือเปล่า
สมัยก่อนเนี่ยผมนะ แทนที่จะไปนั่งตึกไทยคู่ฟ้านะครับ หรือไปนั่งตึกบัญชาการอ่า เออเออ
ผมมานั่งตึกแดงนะผมมานั่งกับไอ้คณะกรรมการนี่เลยนะ

ผมนั่งเลยเอาเอาผมนั่งกับคุณอยู่กับคุณ
ข้อที่สี่ดอกเตอร์ปลอดประสพเสนอว่า กทมควรใช้ประโยชน์จากประตูระบายน้ำพระโขนง
เป็นประตูระบายน้ำในฝั่งตะวันออกของกทม และใกล้กับทางออกของน้ำไปสู่แม่น้ำเจ้าพระยา
อันนี้เขาทำอยู่ไม่ใช่เหรอ เพิ่งทำเมื่อคืนหรือเมื่อเช้านี้
ซึ่งผมก็ดีใจนะ นะครับที่อุตส่าห์ทำนะครับ ที่ถามว่าทำไมไม่ทำมาแต่ต้น เออเอออ่า
ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมไม่ทำนะนะฮะแต่ว่าได้ยินเสียงคนอธิบายนะครับ รองผู้ว่ามั้งนะครับก็เป็นลูกศิษย์ก็บอกว่า อืม
ประตูน้ำ ที่พระโขนงเนี่ยมันไกลนะเอาน้ำมาไกลลำบาก อืม อืม
พอจะใช้ก็อ้าวตายโหงนะฮะ สูบน้ำใช้ได้ครึ่งเดียว อืม
สูบน้ำเนี่ยเป็นแบบจุ่มนะครับน้ำมาไม่ถึงก็ดูดไม่ได้

ต้องใช้แล้วความจริงคุณคุณควรจะใช้มานานแล้ว
สองก็ควรจะเปลี่ยนสูบมานานแล้ว นะครับ นะฮะอืม อืมอืม
ไม่งั้นก็ต้องมาพึ่ง ประตูน้ำนะฮะทางทางที่อื่นซึ่งไกลกว่า
อย่าลืมนะตอนนี้น้ำท่วมฝั่งตะวันออกนะ อ่า
ประตูน้ำนี่อยู่ฝั่งตะวันออกหรือเปล่า อื
ขนาดอยู่ฝั่งตะวันออกคุณยังบอกว่าไกล
ไอ้ที่อื่นมันไม่ไกลกว่าเหรอนะฮะ ขอความรู้หน่อย
คราวนี้ เรารู้สึกว่าฝนเนี่ยมันประชิดมา
จากฝั่งตะวันออกนะจันทบุรีระยองมาแล้วมากรุงเทพฝั่งตะวันออก
แล้วคนก็ชอบว่าเฮ้ยทำไมมันชอบตกเอาตอนเย็น
เลิกงานเฮ้ยทำไมภาคตะวันออกของกรุงเทพเนี่ย
กรุงเทพด้านตะวันออกเนี่ย จึงเป็น เป็นพื้นที่ที่ฝนเทลงมามากที่สุด
อธิบายหน่อยว่า มันเพราะอะไร ไม่ ขอบคุณที่กรุณาถามนะฮะ
เรื่องนี้เป็นวิชาการซึ่งตอบได้และต้องขอร้องให้เชื่อด้วย
คืออย่างนี้นะฮะ เราเนี่ย มีลมพัดเข้ามาประเทศไทยเนี่ยนะครับ
สองลมลมหนึ่งนะครับ เรียกว่าตะวันออกเฉียงใต้
อีกลมหนึ่งตะวันตกเฉียงใต้ตะวันเฉียงใต้ก็มาจากมหาสมุทรอินเดีย
ตะวันออกเฉียงใต้ก็มาจากทะเลจีนตอนใต้ นะ มาอย่างเงี้ยนะ อ่า ฮะ
แหลมเข้ามานะครับ ถังลมพวกนี้เอาอะไรมาเอาไอน้ำนะครับ
อืมจากมหาสมุทรมาสองมหาสมุทรนะครับ มาถึงปุ๊บ
ถ้าเป็นกลางวัน นะฮะเอ่อพอเข้ามาปุ๊บนะฮะ อืม
พออาทิตย์ขึ้น แสงแดดอุณหภูมิขึ้น ก็หอบไอน้ำเนี่ย
สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น นะครับ
เพราะฉะนั้นไอ้จังหวัดริมน้ำนนทบุรีพวกนี้นะครับ
ก็ไม่เท่าไหร่เพราะว่า ลมที่หอบมาที่มีไอน้ำเนี่ย
มันลอยข้ามหัวพอมาถึงตะวันออกนะฮะ ซึ่งห่างประมาณยี่สิบกิโล
ถึงสี่สิบกิโลจากทะเล บ่ายพอดี บ่าย ถูกไหมมาอย่างนี้นะฮะ อ๋ อ
อ่า ว่าอากาศกรุงเทพนี่มันร้อนนี่มีตึกขึ้น
พอขึ้นมาตรงนี้ปั๊บข้างบนมันเย็นเนี่ยก็ตก เพราะฉะนั้นมันก็ต้องตกทางตะวันออก อ๋อ
นะ มันเป็นที่นัดหมายกันเจอกันพอดีอะว่าอย่างนั้นเถอะเออ มันต้องตกตะวันออกนะฮะ
แล้วตะวันออกมีสองตะวันออกนะฮะตะวันออกของกรุงเทพก็ตกจากคำอธิบายอันนี้
แต่ถ้าตะวันออกของอ่าวไทยนะฮะอย่างเช่นชลบุรีสัตหีบ
อันนั้นเพราะลมตะวันตกเฉียงใต้นะฮะที่มันพัดมานะฮะ
แล้วก็ข้ามอ่าวไทยนะฮะไปตกทางโน้นก็พูดง่ายๆก็เหมือนกรุงเทพอะ
ตะวันออกของกรุงเทพตกยังไงนะครับ ไอ้ชลบุรีก็ตกอย่างนั้นอะ อืม ครับ
สุดท้าย อ่าตอนบ่ายสุดท้ายแต่ต้องตกตอนบ่ายนะ อ่า
ผมเคยสัมภาษณ์ท่าน ท่านบอกว่าในแผนใหญ่ของการป้องกันน้ำ
ต้องขุดเจ้าพระยาสอง ไปถึงไหน ใช่ คือเราเนี่ยตอนนั้นเนี่ยนะฮะ
มีจะขุดสองขุดนะฮะ อันหนึ่งมาจากนครสวรรค์ เออ
อันหนึ่งมาจากอยุธยาอยุธยาคือบางบานบางไทร
รัฐบาลเนี้ยนะฮะก็เลือกทำอันเดียวคือบางบานบางไทร
ก็ขอก็ต้องขอบคุณที่ยังอุตส่าห์เชื่อ นะ แต่คุณทำช้าจังเลย นะ อ่าอ่า อ่า อ่า
กว่าจะเริ่มสองทำเสร็จช้าจังผมทำสามปีเสร็จอ่า
ท่านจะทำเจ็ดปีเสร็จ ข้อสามนะฮะท่านทำแพงจังเลย อ่า
แพงกับผมทำไปสามเท่า สี่เนี่ยซึ่งผม หงุดหงิดมากนะ อ่าอ่า
พวกผมไม่ได้สบายเมื่อไหร่ผมเอาเรื่องแน่นะ
ท่านขุดไอ้คลองเนี่ยประมาณ สามสิบกิโลนะ อืม
ท่านไปทำถนนสองข้าง นี่นี่เนี่ยนะฮะขุดนะฮะ
นี่เป็นแบนอย่างเงี้ยขุดให้ เป็นคลอง คุณทำถนนสองข้างอ่าอ่าอ่าอ่า
คุณก็ไปกันทางน้ำอีกเวลานี้ปัญหาเนี่ยน้ำมันไม่มีที่ไป
ไม่แล้วตกลงเขาจะทำไหม เจ้าพระยา อ๋อเดินหน้าแล้ว เขาทำ ข้ามใจเขาเขา เซ็นสัญญาแล้ว
แต่ ช้าหน่อย ถาม เอา ถามคำถามสุดท้าย แต่ ช้าหน่อยเจ็ดปีเสร็จแต่ ไปแต่ไปทำ ถนน
ถ้าเจ้าพระยาสอง คลอง สำเร็จนะ สภาพน้ำท่วมจะไม่เป็น
ไม่ มากเท่าที่ผ่านมา แล้ว อยุ เอ่อ อยุธยาจะเบาขึ้นอยุธยาขึ้นไปจะเบาขึ้น
แต่ข้างล่างยังเหมือนเดิม ข้างล่างยังเหมือนเดิม นะฮะ อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นต้องคิดใหม่อีกสูตรหนึ่งนะฮะว่าเฉพาะตัวกรุงเทพเนี่ย
อืม นับตั้งแต่ปฐุมลงมาเนี่ยนะครับทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวา
เผลอๆวันหน้าจะต้องทำ ฟลัดเวย์เพิ่มอีกนะ อ้าว

แต่วันนี้เวลาหมดวันนี้เวลาหมด แต่วันนี้ต้องคุณสุภาพต้องกรุณาไปถามหา
ท่านรองนายกคุณป้อมหน่อย ปรากฏตัวหน่อยครับปรากฏตัวหน่อย
เอาละครับนี่คือดรปลอดประสบสุรัสวดีครับ
มาเป็นแขกเชิญขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับขอบพระคุณท่านครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณนะฮะโอ้โหสะท้อนอะไรได้เยอะเลยนะฮะ